ใครเป็นสาวกแมวหรือว่าธาตุแมว
หรือว่าไปโดนแมวกัดแมวขวนอย่านิ่งนอนใจ
บางคนเห็นว่าขวนเฉยแค่เป็นรอยบาง
อาจจะใช้ สบู่ล้างแล้วก็ พอแล้วใช่ ครับ
สุดท้ายเกิดผลกระทบหนักมากนะครับ

เขาถูกแมวขวนสามวันก็นิ่งนอนใจไม่ไปหาหมอ
สุดท้ายครับติดเชื้อรุนแรงใต้ผิวหนัง
คุณหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้สองวันต้องตัดขาทิ้งครับ

โดยเป็นภาพขาขวาที่มีบาดแผลชะกัน

ถ้าคุณหรือคนในบ้านถูกแมวขวน
แค่โดนขวนให้คุณรีบไปหาหมอฉีดยาทันที
ไม่งั้นคุณอาจติดเชื้อใต้ผิวหนัง
ขวนไม่ได้โดนกัดเลย
ไม่ได้เอกใจอะไรปล่อยไว้สามวันเป็นขนาดนี้
หมอบอกถ้ามาช้ากว่านี้สองวันต้องตัดขาทิ้งครับ
จากนั้นก็มีการแชร์ภาพนี้ออกไปมากมาย
ผู้คนก็กดแชร์กันมากกดไลค์กันมากทีเดียว
ข้อความนี้ก็กระจายไปทั่วโลกโซเชียล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามไปเลยครับ

ก็ทราบชื่อคือนางสาวรุ่งนภางามจันทร์

ผู้ป่วยคือนายวีระพันทิพย์อายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นพ่อแฟนของตนเอง
ทำงานเป็นคนขับเรือหางยาวรับส่งนักท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างนะ
ที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองที่ภูเก็ต
แมวข้างบ้านไปขวนที่บริเวณหน้าแข้งแล้วก็น่องขวาเป็นทางยาว
มีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยเหตุเกิดในวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
จากนั้นเพียง๑วันนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคม
รอยขวนที่บริเวณหน้าแข้งเริ่มบวมแล้วคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มมีไข้
แต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมากแค่แมวขวด
จนกระทั่งถัดมาวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ในสี่วันถัดมา
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตแพทย์ก็ผ่าตัดในคืนเดียวกัน

เนื่องจากว่าบาดแผลติดเชื้อค่อนข้างจะรุนแรงครับ
ต่อมาอีกสองวันคือยี่สิบเอ็ดมกราคม
ขวนที่บริเวณน่องขวาเริ่มมีอาการบวม
ต้องผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อที่ติดเชื้อออกอีกครั้งหนึ่ง
และต้องนอนรักษาตัวที่ตึกศัลยกรรมของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมาจนถึงวันนี้นะครับ
โดยแพทย์ระบุว่าหากมาช้ากว่านี้อาจจะต้องตัดขานั้นทิ้งไป
เนื่องจากว่าบาดแผลเริ่มมีการติดเชื้อแล้วก็ยามไปยังผิวหนังข้างเคียงนะครับ
ตัดสินใจโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนี้เพื่อเตือนคนใช้เฟซบุ๊คทุกคน
ให้ระวังนะครับว่าถ้าคุณถูกแมวขวนหรือแมวกัด
อย่านิ่งนอนใจนะครับโดยเฉพาะแมวที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน
ขณะที่เมื่อมีการสอบถามไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ทราบว่า
ผู้ป่วยยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจริงด้วยอาการบาดแผลติดเชื้อ
โดยแพทย์ก็ดูแลเป็นอย่างดีและอยู่ระหว่างการวินิจฉัย

อันนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกัน
ย้ำนะฮะว่าอย่านิ่งนอนใจถ้าถูกแมวกัดแมวควรต้องรีบไปพบแพทย์ด้วยนะครับ